จะมารวมกันที่งานนี้นะคะไปดูจากรายงานเลยค่ะ

เหล่าวายร้ายและเอเลียนสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก
ที่เป็นของสะสมขนาดเท่าตัวจริงจากภาพยนตร์ดังต่างๆที่หลายคนคุ้นเคย
ไม่ว่าจะเป็นควีนเอเลียนคู่ปรับของพรีเดเตอร์
จากภาพยนตร์เรื่องเอเลียนปะทะพรีเดเตอร์
ถูกนำมาจัดแสดงในงาน Alien and Monster
บริเวณลานกลางศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค
ให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
เวลาคนดูหนังเนี่ยทุกคนก็จะโฟกัสด้านพระเอก
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมว่าหนังหลายเรื่องเลยที่ดีไม่ดีเนี่ย
ตัวร้ายนี่จะเด่นกว่าพระเอกด้วยซ้ำนะ
ผมว่ามันมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แบทแมนกับโจ๊เกอร์
อันล่าสุดสุดท้ายนะที่ฮีเลเจอร์ที่เสียชีวิตเนี่ย
เพราะว่าตัวร้ายเนี่ยมันสามารถเด่นกว่าพระเอกได้
แล้วซึ่งหนังใหม่นี้ก็เริ่มปูขึ้นมา
ซึ่งเอาตัวร้ายมาเป็นพระเอกนะฮะ
เราก็เลยอยากจะทำอะไรให้กิมมิกที่แปลกใหม่
เพราะปกติเนี่ยทุกที่จะเอาพระเอกมาจัดงาน
แต่คราวนี้ของเราเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่จะเอาตัวร้ายเนี่ยมาเป็นตัวเอกในงาน
วายร้ายและเอเลียนเหล่านี้เป็นของสะสมจากพิพิธภัณฑ์ Black Cat Museum and Toys Thailand
ซึ่งนำมาจัดแสดงในงานนี้รวมแล้วมากกว่า สามสิบ

แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เป็นของ Black Cat Museum and Toy Thailand นะครับ
ที่เราจัดแสดงโชว์เป็นประจำอยู่แล้วครับ

เพราะว่ามีแต่เอเลียนแล้วก็มอนสเตอร์มาปะทะกันนะครับ

ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับพิพิธภัณฑ์ Black Cat Museum and Toys Thailand นะครับ
ที่ ให้การสนับสนุนเรานะครับ
แล้วก็ให้ไม่ว่าจะให้ยืมตัวละครแต่ละตัวมาตั้งโชว์ในงานนะครับ
หรือว่าของสะสมที่เป็นของที่บางชิ้นนี้เป็นของที่แรมาก
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบอยากจะให้มาชมกัน
ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของงานนี้เช่นกัน
เพราะเจ้าตัวนี้มีความสูงถึง สาม เมตร เท่าตัวจริงเลยค่ะ
คู่ปรับของกัปตันอเมริกาค่ะ
มาจัดวางไว้ให้ชมกันอย่างใกล้ชิด
นอกจากเหล่าวายร้ายแล้วยังมีบรรดาฮีโร่
พระเอกของภาพยนตร์มายืนประกบอวดโฉมแบบไม่ยอมน้อยหน้ากัน
ในบรรยากาศจำลองภาพเมืองที่เพิ่งผ่านการต่อสู้
ระหว่างวายร้ายและเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่
เพิ่มความสมจริงด้วยซากอนุสวรีเทพีเสรีภาพที่ถูกทำลาย
และภายในงานยังมีสินค้าลิขสิทธิ์แท้จากค่ายต่างมาจำหน่าย
รวมถึงโซนร้านอาหารรวมแล้วกว่า ห้าสิบ ร้าน
มาให้เลือกชิมเลือกช็อปกันได้ไม่อั้น
ที่พิเศษมากก็จะมีเป็นตัวเอเลียนเลยนะครับ
มาเดินในงานนะครับแล้วก็ เราก็สามารถถ่ายรูปได้นะฮะ
แต่ก็อย่าไปรังแก่เขานะครับเพราะว่าก็ต้องเห็นใจเขา
เพราะว่าเขาคงร้อนเหมือนกันนะฮะใส่ชุดมานะฮะ
แต่ว่าก็จะมีกิมมิกเยอะแยะในงานให้ดูให้มาชม
แล้วก็ให้ลองมาชมเองแล้วกัน
ใครที่อยากมาสัมผัสกับเหล่าวายร้ายอย่างใกล้ชิด
บริเวณลานกลางไปจนถึงฮอบีชั้นหนึ่ง

กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ